เท่เท่เนี่ย เรียนจบแค่มสามแต่จะไม่ได้เรียนต่อแล้วก็
เหมือนจะมีอาการป่วยทางจิตด้วยคือต้องเคยพาไปหาหมอ
แล้วนะแต่ก็อาการไม่ดีขึ้นมีการเถียงกับแม่
แม่ก็ดุด่าไปคว่างรองเท้าใส่เท่ไป

ชาวบ้านเห็นแล้วก็ได้แต่ถ่ายอยู่ไกลอยู่ห่าง ครับ

ครับเพราะเท่ตอนนั้นมีมีดอยู่แล้ว วิ่งไล่แทงทั้งแม่ทั้งพ่อเลยนะพี่ วิ่งไล่กัน
กล้าเข้าไปห้ามครับ ได้แต่ถ่ายไว้แล้วก็
จังหวัดอุดรธานี แล้วต่อมากำนันตำบลบ้านเหล่าก็ลงพื้นที่เลย ไปที่บ้านของพ่อแม่เท่ ไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ กับคุณพ่อชื่อในสืบกับแม่ชื่อนางยุพาอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเท่ากันเป็นพ่อและแม่ของเท่ พ่อสืบเนี่ยเล่าให้ฟังว่าผมมีลูกสองคนและเท่เป็นลูกคนเล็ก เรียนจบมสามแล้วก็ไม่ได้เรียนต่อ
แล้วเท่เนี่ยเอาแต่ใจอารมณ์ร้อนด้วย ฉุนเฉียวโมโหร้ายนี่ครับ พ่อสืบนะ แล้วก็พ่อแม่พูด อะไรเท่ ก็ไม่ค่อยยอมฟังเท่าไหร่แล้วมักจะทะเลาะกับแม่เป็น ประจำ เคยพาลูก เท่เนี่ยไปพบไปพบหมอละ หมอบอก พ่อ ลูกชายพ่อเนี่ยนะเป็นโรคแพนิค ก็เลยต้องกินยาเป็นประจำครับ ก่อน เกิดมาแต่อำเภอหลานไปซื้อรองเท้าให้หลาน นั่งอยู่นั่งนั่งอยู่ ทะเลาะกันกับแม่ แม่ก็ ไปเถียงยังกับแม่แม่ก็ แม่ก็เลยเอารองเท้า เฟี้ยงเฟี้ยง เดี๋ยวผมนวด แล้ว รองเท้า ไเหตุเท่ก็ทะเลาะกับแม่ แม่โมโห ก็เลยขว้างปารองเท้าใส่เท่ไปไอ้เท่โกรธแม่ ม่ผมก็เลยเข้าไปหา
จะเข้าไปโอ้โหจะเข้าไปทำร้ายพ่อก็ต้องเข้ามาห้ามครับ จนลูกเท่เนี่ยโมโหแล้วก็อาละวาดฉุนขาดเลย ไปฟังเท่บ้างนี่เท่เราเบลอหน้าไว้เท่ยอมรับว่าทะเลาะกับแม่จริง แต่ที่ผมโมโหสุดขีดเนี่ยนะ เพราะนอกจากแม่จะขว้างรองเท้ามาใส่เนี่ยพ่อยังเอาเก้าอี้พลาสติกมาฟาดใส่หัวด้วย ผมก็เลยจะเอามีดไปไล่ฟันพ่อซะ พอหายโมโหผมก็เข้าบ้านอาบน้ำกินข้าวปกติเลยตอนนี้ อ๋อ โอ้ ค่ะ
ผมสำนึกผิดแล้วนะพี่ ที่ทำร้ายทุบตีพ่อแม่เนี่ยผมรู้มันเป็นบาป เออ เออ โอ้ยดูแม่เล่าทั้งน้ำตาเลย โอ้โห
เท่ก็บอกอยากจะขอกราบขอขมาพ่อแม่นะสัญญาว่าต่อไปนี้จะเป็นเด็กดีละ
จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วจะกลับไปเรียนหนังสือด้วยครับ
ต้องทำตามสัญญานะ โอ้โหต้องขอบคุณท่านกำนันตำบลบ้านเหล่าด้วยนะ
เป็นกาวใจให้ครับนี่อาเท่ก็คุกเข่าก้มกราบเลยฮะ
ซึ่งกำนันตำบลบ้านเหล่าอย่างพี่คำแดงเนี่ยก็บอกว่าหลังเกิดเหตุก็ตำรวจนำตัวไอ้เท่ไป
นะหาสารเสพติดแต่ก็ไม่ได้มีสารเสพติดแต่อย่างใดครับ
จึงไม่ได้ดำเนินการอะไรนะฮะ
นี่ไงโอ้โหสงสารสงสารคุณแม่ยังร้องไห้อยู่เลย อืม